ปฏิหารมีจริงและผมขอแสดงความยินดีดีใจกับครอบครัวนี้ด้วย
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ฮะเธอป่วยไม่ได้สติอยู่สองสัปดาห์แล้ว
ทางหมอบอกว่าญาติคุณต้องทำใจแล้วนะ นับ ถอยหลังแล้วนะนี่เห รอคะ
ญาติก็ทำใจครับแล้วไปเตรียมหมดเลยนะฮะ
นิมนต์พระเอาไว้นะฮะไปซื้อโรงศพไปยืมของจากวัดนะครับ
ปรากฏว่าเธอฟื้นครับเธอฟื้นขึ้นมาของต่างเหล่านี้
ข้าวของโต๊ะหมู่บูชาเสือธรรมาสต่างนะครับ
ยืมมาจากวัดเตรียมจะจัดงานศพขึ้นรถไปคืนฮะ
หลังจากนางสาวทัศนีศรีสว่างหรือว่าคุณหยวกอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นภรรยาของพี่ศรีสวัสดิ์ปานสังอายุห้าสิบสี่ปีเจ้าของบ้าน
ป่วยติดเชื้อในกระแสเลือดครับนอนไม่ได้สติอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
มาเป็นสองสัปดาห์แล้วล่ะจนคุณหมอบอกครอบครัวบอกว่า
คุณครับคงต้องทำใจแต่จู่ครับคุณผู้ชมครับปฏิหารมีจริง
คุณทัศนีฟื้นขึ้นมาฮะมาพูดคุยจนคนในบ้านประหลาดใจเลยครับ
พี่ศรีสวัสดิ์ชาวบ้านอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกนะคุณนักข่าว ภรรยาเนี่ยอาการหนักอะ
หมอถึงขนาดต้องเจาะยาฆ่าเชื้อให้ทางกระดูกสันหลัง นอนรักษาตัว
อยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ดนอนไม่ได้สิบ
ไม่ได้สติมาสิบสี่วันแล้วสองอาทิตย์แล้วแล้วอาการก็มาซุด
ตอนเที่ยงคืนของวันที่หนึ่งพฤษภาคมร่างกายเริ่มจะอ่อนแรง
คล้ายจะสิ้นลม หมอบอกทำใจเถอะ ญาติพี่น้องก็เลยจับมือกัน
ลงความเห็นว่าช่วงสายวันที่สองพฤษภาคมวันรุ่งขึ้น
เดี๋ยวจะพากลับบ้านแล้วไปถอดเครื่องช่วยหายใจที่บ้าน
ระหว่างนั้นพี่น้องก็เตรียมกันสิครับเพราะเดี๋ยวมันจะฉุกระหุก
จัดเตรียมสถานที่ที่บ้านจะตั้งศพหาวัดหาสับปะเลอ
โรงยืมข้าวยืมของจากวัดศรีเฉลิมเขต
แล้วก็ตั้งใจจะนิมนต์พระจากวัดสามแห่งเพราะว่าจะต้องสวดอภิธรรมสาม
คืนก่อนจะมีการชาปนกิจ คุณผู้ชมครับ พี่ท่านนี้พี่ทัศนี
ยักหน้าขยับนิ้วขยับมือได้นะครับก่อนหน้านี้
ครอบครัวเนี่ยไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ
ขอให้ภรรยานั้นอาการดีขึ้นดีขึ้น
พวกเขาเชื่อแล้วครับเชื่อแล้วว่าปฏิหารนั้นมีจริงฮะ
สภาพนี้หรือว่าจะให้ช่วยออกซิเจนมาก่อนแล้วก็เอามาชักบ้านอะไรเงี้ย เรามาสองสองอาทิตย์แล้ว สองอาทิตย์เขาไม่ให้กลับไงให้เจาะเลือดสแกนสมองใหม่ความดันดีขึ้น เขาก็เลยไม่ให้ไม่ให้เอามาชักที่บ้านใส่หัวได้แล้วก็ กระดิกมืออะไรอย่างเงี้ยได้แสดงว่า สองอาทิตย์กว่า
คนไข้เริ่มมีสติเริ่มรู้สึกตัว

ด้านนายมาดามแก้วน้อยนะฮะ
สับปะเลอประจำวัดศรีเฉลิมเขตเล่าบอกว่า
ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือเนี่ยถึงขนาดมาแสดงความเสียใจแล้ว
แล้วก็เอาพวงหลีดมามอบให้แล้ว
คือคราวนี้ต้องรีบไปยกเลิกเลยครับบอกคืนการนิมนต์พระด้วย
แล้วก็ช่วยกันเอาโรงเย็นกล่องพระธรรมเข้าของที่ยืมมาใช้
ที่จะจัดงานศพที่บ้านเนี่ยเอาไปคืนวัดแล้ว
เมื่อช่วงเย็นของวันที่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมา
คือคนโบราณความเชื่อเขาบอกว่า ดวงไม่ถึงคาด ดวงไม่ถึงคาด
ครั้งนี้ครอบครัวก็เชื่อว่าถือว่าเป็นการหมดเคราะห์หมดโศกนะครับ
เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ฮะอ้าวยินดีด้วยจริงครับ